จากเรื่องอากาศร้อนมาดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่งงกันในโลกโซเชียลมีเดีย
กรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาโดนจับแล้วก็โดนยึดรถมอเตอร์ไซค์
ปรากฏว่าหลังจากเมื่อวันสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์ของเขาถูกผู้หญิงเป็นใครก็ไม่รู้
เอามาเล่นสาดน้ำแล้วเขาจำรถได้จากสติ๊กเกอร์จากสีของรถ แล้วผู้หญิงก็แบบนะ ขอยืมเล่นหน่อย เดี๋ยวเอาคืน
แล้วพูดท่าทางเหมือนเมาอะค่ะตอนนี้มีความคืบหน้าแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าในคลิปนี้ ผู้หญิงคนนี้ที่เขาเอามอเตอร์ไซค์ของของผู้ชายเนี่ยมาขี่
โดยที่ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ไม่ได้รู้จักกันนะ
แล้วผู้หญิงเขาก็บอกว่าเป็นเด็กตำรวจ

บอกด้วยบอกว่านะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปคืนให้

แล้วเดี๋ยวเราอัปเดตความคืบหน้าให้ฟังค่ะ
หาพี่เขาให้เขาเอารถมาให้เขาเลยเอารถนี้มาให้แต่เป็นรถ
ในคอกคือแต่เขาให้ยืมไงเขาบอกว่า เดี๋ยวเอากลับมาให้เหมือนเดิมว่าเธอไปถ่ายอะได้อยู่แล้ว ใครเอามาครับผมอยากรู้ว่าใครเอามาไงเพื่อนเขาไอ้คนนั้นไงคนนี้แหละ เจ้าของรถแต่ว่าเขา แต่เพื่อนเขามา
เขามาเขาขอวันเดียววันเดียววันเดียวและอะไรวันนี้นะนะนะนะ
พรุ่งนี้เอาตัวเองไปไถรถเลยนะ โอ้ยเสียงอ่อนเสียงหวาน แต่ บางคนบอกว่า เมาเปล่าเนี่ย นี่ไง ก็ เลยถามว่าเมาหรือเปล่าในโลกโซเชียลเขาก็ถามกันคือ เดี๋ยวนะเหมือนลิ้นเขาไม่กระดกแล้วอะเขา พูดแบบเอออย่าง เงี้ย
เรื่องนี้นี่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ตามนะคะ

ก็คือนายสงกรานนิ่มน้อย
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนเนี่ยนะ
ตอนสักทุ่มหนึ่งเนี่ยตอนนั้นเล่นน้ำสงกรานอยู่

แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะมอเตอร์ไซคันนี้มันคุ้นนี่นะ
มอเตอร์ไซค์สีแดงมันเหมือนของเราเลยนี่
เคยเอาไปแว้นแล้วถูกตำรวจจับสพห้วยใหญ่จับ
ยึดรถเอาไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้ว
แล้วเจ้าตัวนายสงกรานเขาก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์ใช้

มันมาโผล่อยู่กับผู้หญิงคนนี้เอามาเล่นน้ำสงกราน
ก็เลยเข้าไปหาผู้หญิงคนนี้ ไปคุยด้วยดีนะ
แต่นายสงกรานเขาก็บอกว่าผู้หญิงก็คุยไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
เหมือนกับคนเมาคืออ้างแต่ว่าเป็นเด็กตำรวจ
แล้วหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
เจ้าของรถตัวจริงยืนงงสิคะเอาทำยังไงต่อดีล่ะไม่รู้ว่าจะยังไง
ทีนี้ห้าทุ่มวันนั้นเนี่ยแหละเพื่อนนายสงกรานก็โทรศัพท์มาบอกบอกว่าเนี่ย
สงการเห็นรถนายอยู่แถวหาดจอมเทียน
พอไปดูปรากฏว่าอ้าวก็เป็นผู้หญิงคนเดิมในคลิปนี่แหละ
ที่เอาไปใช้ แล้วพอไปสอบถาม ค่ะ
ก็รู้ว่าคนที่ดูแลคอกรถของกลางเนี่ยเป็นคนให้ยืมมา
ทีนี้ต้องมาฟังนะว่าผู้หญิงเขาเป็นอะไรกัน
กับคนที่ดูแลคอกรถของกลาง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยตามไปที่ข้อเก็บรถของกลาง
ที่สพห้วยใหญ่เลยค่ะที่อำเภอบังละมุง
พบรถจักรยานยนต์ของนายสงกราน
ถูกนำมาเก็บไว้ที่คอกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งนายวิชาโคกสวัสดิ์อายุ สามสิบเก้า ปี
เป็นคนดูแลคอกรถของกลางบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขานำรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
ออกไปซื้อของแล้วก็ไปเจอหญิงสาวในคลิป
ซึ่งเป็นแฟนเก่าขอยืมรถไปข้างนอก

คิดว่าคงไปไม่นานก็เลยให้กุญแจรถไป
แสดงว่านายวิชาที่เขาดูแลคอกรถของกลาง

ไปใช้ก่อนแล้วพอเจอแฟนเก่าก็ให้แฟนเก่ายืมไปอีก
เขาบอกว่ายอมรับว่าเขาผิดที่นำรถของกลางออกไปใช้

แค่ซื้อข้าวซื้อของแล้วนำกลับมาคืนที่คอกทุกครั้ง
เออไม่ผิดแล้วคะไม่ผิด

ไม่เคยคิดจะเอารถของกลางมาเป็นของตัวเอง
และถ้ารู้ว่าสาวแฟนเก่าจะนำรถไปใช้เล่นสงกราน
คงไม่ให้เอาไปแน่นอนค่ะ
อืม คุณผู้ชมฟังข่าวนี้แล้วแอบขมวดคิ้วเบานะ
ทีนี้เราก็เลยไปสอบถามทางด้านเจ้าหน้าที่ค่ะ

รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่

ว่าเรื่องนี้มันเป็นความบกพร่อง
ของคนที่ดูแลคอกรถของกลาง
เบื้องต้นก็เรียกนายวิชาที่เป็นคนดูแลคอกรถของกลาง
แล้วก็ผู้หญิงคนในคลิปที่บอกว่าเป็นแฟนเก่าของนายวิชา

เดี๋ยวหลังจากนี้จะขอดูข้อกฎหมาย

แล้วจะมีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ